คุณผู้ชมค่ะไปเพิ่มรอยยิ้มกันนิดนึงก็แล้วกันนะกับเบลล่ารานี

จะพาไปดูนะคะตอนทำงานถึงมันจะลำบากขนาดไหน

ไปดูคอนเทนต์หาทำของเบลล่ารานี
กับช่างผมมือทองอเล็กซันดุล
เตรียมเข้าฉากก็เอาเลยจ้ะ
กับแอปน่าเศร้าแล้วเล่าความเท็จ
ก็คือไม่ได้โศกนะจ๊ะแต่ว่าเล่นบทนางร้องไห้

ใครทำอะไรหนูเบลล่าคะเนี่ย

ไม่อะ ทำไม

แค่อากาศมันร้อนแต่ก็ไม่รู้จะอ้อนใครดี
ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ค่ะ
สาวโสดนะเนาะก็เลยต้องเล่นกับเพื่อนในกองไปก่อน
หวังว่าซีซั่นหน้าจะมีคนรู้ใจเข้ามาดูแลมาเล่นด้วยนะคะ